คุณผู้ชมครับกรณีของพระกาโตะ ออกแนวนี้ซะแล้วนะครับ
คือผู้หญิงเนี่ยยอมรับว่าเธอกุเรื่องขึ้นมา
เรื่องการมีความสัมพันธ์กับพระกาโตะเนี่ยเธอเป็นไบโพล่า
เธอบอกเธอเป็นไบโพล่าพร้อมขอโทษจะพร้อมจะขอโทษสังคมแล้วก็ชาวพุทธทุกคนด้วย
หลังจากมีคลิปการสนทนาระหว่างพระนักเทศชื่อดังนะครับ
ที่นะฮะเป็นเสียงของคล้ายพระกาโตะกับนางสาวต่อเต่า
พูดคุยกันเรื่องการมีเพศสัมพันธ์กันในรถ
พระท่านอ้างบอกว่าไม่บาปเพราะมีเจตนาดีต่อกัน
ในเนื้อหานะในเนื้อหานะครับเท่านั้นยังมีแชทไลน์
มีการนัดกันไปเปิดโรงแรมเพื่อขออยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทย
แล้วมีการแชทขอดูหน้าอกของฝ่ายหญิงด้วย
และยังมีการพูดคุยกันเรื่องเงินนะครับ
ซึ่งพระก็ได้โอนเงินนะฮะไปให้ผู้หญิงมาโดยตลอด
แต่ระยะหลังเนี่ยเริ่มจะไม่โอนให้แล้วแล้วก็ขอเลิกติดต่อ
เนื่องจากฝ่ายหญิงรบร้าวจะมาหาที่วัด
แล้วก็พยายามจะแสดงตัวพระท่านอึดอัดครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้ฝ่ายหญิงออกมาแฉเรื่องนี้นะฮะ
แล้วก็มีคลิปเสียงใหม่ออกมาอีก
ในลักษณะเป็นการตัดความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงครับ

แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับหลวงพี่กาโตะด้วยนะฮะ

ซึ่งเป็นเจ้าของเสียงในคลิปออกมายอมรับว่า
เธอบอกเธอป่วยเป็นไบโพล่าตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ
รักษาตัวอยู่ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ทั้งคลิปเสียงและข้อความแชทไลน์
เธอบอกเธอสร้างเรื่องขึ้นมาบอกป่วยแล้วอารมณ์ไม่คงที่ฮะ
จริงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะคะไหนๆก็ไหนๆละก็

ที่ออกไปคลิปต่าง
แล้วก็แชทหนูเป็นคนสร้างเรื่องเองเพราะว่าด้วย

ด้วย แล้วก็อารมณ์ที่ไม่ปกติของตัวเองด้วย
อันนี้หนูต้องกราบขอโทษสังคมกราบขอโทษทุกคนกราบขอโทษ

พระพุทธศาสนานะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าผมอ่านบทผิดหรือเปล่า
เมื่อกี้เนี่ยในบทบอกว่าเธอหายแล้วนะ
แต่นี่เธอบอกว่าเธอทำเพราะอาการนี้นะฮะ
เอาล่าสุดทีมข่าวนะครับไปที่วัดเพ็ญญาติ
ที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่ง
ไปพูดคุยกับพระกาโตะนะฮะ
วันนี้พระกาโตะท่านบอกว่าท่านสบายใจขึ้นแล้ว
หลังจากที่ผู้หญิงในข่าวออกมายอมรับว่ามีอาการป่วย

ก็ไม่ติดใจที่จะเอาความอะไรนะครับ

พิจารณาว่าท่านจะดำเนินคดีหรือไม่

ข้อที่จริงหลวงพี่กาโตะก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ เจ้าตัวออกมาสารภาพ
ก็ปรากฏว่าเป็นโรคประจำตัวจริงๆ
อันนี้คือหลักฐานส่วนหนึ่งที่เราเปิดเผยได้
ก็คือเป็นหลักฐานใบรับรองแพทย์

ที่การรักษาก็คือจะเป็นคลินิก

ผู้หญิงคนนี้มีการรักษาจริง
แล้วก็มีโรคประจำตัวจริง

นัดตามอาการนัดตามเวลาของหมอของแพทย์ครับ ค่ะก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะหลังจากที่อื้อฉาวอยู่ในออนไลน์มาระยะ